มันก็เลยทำให้เกิดน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งเกาะทั้งยอดหญ้าหลังคาหญ้าแฝกของชาวบ้านหลังคารถยนต์เขาก็ไปเกาะนะคะ
เหมือนต้อนรับเหมือนรู้เลยว่านักท่องเที่ยวจะมาช่วงวันหยุดชดเชยแบบนี้นะคะ
ทีนี้ ถัดออกจากเนี่ยภูหินร่องกล้าไปอีกนิดนึงเนี่ยนะคะสิบเจ็ดกิโลเมตรเขาบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดชื่อว่าภูลมโล
เขามีเทศกาลชมดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ให้นักท่องเที่ยวไปชมกันไหนคะซากุระเมืองไทย บานสวยแค่ไหน ชมพูเข้มหรือชมพูอ่อน เออ
นี่ไงอากาศแบบนี้ช่วงนี้เรามีโควิดใช่ไหมไปต่างประเทศไม่ได้เที่ยวเมืองไทยนี่แหละ ซากุระ เมืองไทย อืม ไปพิษณุโลกได้เลยนะ คะ ซากุระ ปกติ ไปไปสงกรานต์ใช่ไหมไป โตเกียวไม่ต้องค่ะไปที่นี่ ค่ะ
บนพื้นที่สูงที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่มีความสูงเหนือระดับทะเลปานกลางนะคะประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตร ถูกขนานนามว่า
หนาวสุดกลางสยามอันนี้คือชื่อฉายาของเขานะ
ที่ที่หนาวสุดกลางสยามค่ะ

ตั้งใจเดินทางขึ้นไปพื้นที่ตรงนี้
ชมความสวยงามของสวนพฤกษชาติ

เขาเนรมิตพื้นที่เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
ตั้งใจให้ไปถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกัน
ความสวยงามของดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานเนี่ยนะ
คุณมีดอกลิลลี่มีแกลดิโอลัสมีดอกเบนจมาศ
แล้วก็มีแปลงทุ่งคอสมอสด้วย
โอ้โหเหมาะกับการไปถ่ายภาพสวยมากจริง
สภาพอากาศค่ะ ยี่สิบสี่ องศา
เหมือนกับว่าเราเปิดแอร์ตลอดเวลาเลย
สบายชิวเย็น
เดินไม่ร้อน ดิฉันลางานพรุ่งนี้ได้ไหม

เอาดูอีกสักหนึ่งจังหวัดเผื่อให้คุณตัดสินใจ

เขาบอกว่าอากาศที่ขอนแก่นก็หนาวเหมือนกันนะคะ
ทำให้ดอกไม้นานาพันธุ์
ที่อยู่ในแปลงกังหันทุ่งดอกไม้
ภายในหมวดพืชไร่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คณะเกษตรศาสตร์เขาจัดทำขึ้นเนี่ยมันสวยมาก
ตอนนี้คุณดูสภาพเป็นแบบนี้สวยจริงนะคะ
โดยตกแต่งพื้นที่ด้วยดอกไม้หลากสายพันธุ์ค่ะ
มีดอกดาวกระจายดอกคอสมอสดอกทานตะวันดอกบลูซาเวีย
เป็นหมื่นหมื่นต้นและมีสะพานให้ขึ้นไปถ่ายรูปแบบนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวมาชมได้ตลอดเลยช่วงหน้าหนาว
ไม่ใช่ตลอดปีนะคะฟังดีนะคะตลอดหน้าหนาวนะคะ
โดยมีค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทขอเก็บหน่อยนิดนึง
เพื่อเอาไปสนับสนุนและพัฒนากิจกรรมของนักศึกษาค่ะ
ส่วนเรื่องของการอำนวยความสะดวกที่เดินทางกันเนี่ยสี่วันนี้เนี่ยนะคะ
รวมถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะประตูสู่ภาคอีสานค่ะ
นครราชศรีมาพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์นะคะ
บอกว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในเขตนครราชศรีมาจำนวนมาก
อีกทั้งในพื้นที่เขาใหญ่จะมีการจัดเทศกาลดนตรีด้วย

ว่าอย่างน้อยจะมีคนมาร่วมงานประมาณ ห้าถึงเจ็ดหมื่นคน

ถ้ามากันห้าหกหมื่นตำรวจก็ต้องไม่แพ้กันล่ะค่ะ
แปดพัน นายค่ะ ค่ะ จัดเตรียมตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็ว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด
ตั้งจุดบริการประชาชนรับแจ้งเหตุทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง จุดตลอดเส้นทาง
แต่คุณผู้ชมเองนะคะก็อย่าลืมนะคะ
ก็จะต้องเตรียมความพร้อมร่างกายและภาษณะด้วยค่ะ